ที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับไม่ใช่อะไรนะฮะ
จะพูดเรื่องว่าเกษตรกรต้องปรับการปลูกใหม่ครับ
ก็เลยหันมาใช้วิธีการทำน้ำหยดแทนครับ
หลายพื้นที่ครับตอนนี้ครับผมไปที่จังหวัดนครสวรรค์ก่อนนะครับ
ชาวไร่อ้อยในพื้นที่ตะบนช่อกระถิ่นอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ก็เร่งติดตั้งอุปกรณ์สำหรับทำระบบน้ำหยดในไร่อ้อย
ปลูกใหม่กว่าสิบไร่เพื่อเป็นการประหยัดน้ำ
โดยชาวไร่อ้อยบอกว่าทุกปีตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไป
ในพื้นที่จะเข้าสู่สถานการณ์ภัยแรง
ซึ่งที่ผ่านมาต้องประสบกับปัญหาน้ำไม่พอใช้

ล่าสุดครับต้องลงทุนวางท่อน้ำและทำระบบน้ำหยด
โดยต่อท่อน้ำมาจากแหล่งที่กักเก็บไว้
ซึ่งระบบน้ำหยดนี้จะช่วยประหยัดน้ำ
และเพียงพอต่อการเพาะปลูกตลอดการตลอดฤดูกาลนะครับ
ซึ่งเกษตรกรในพื้นที่ต่างก็หันมาปลูกอ้อยระบบน้ำหยดกันเป็นจำนวนมาก
ไม่ต่างจากที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
ชาวนาในตำบลงิ้วอำเภอห้วยแถลง เร่งปรับที่นาเพื่อปลูกแตงกวาด้วยระบบน้ำหยด
แทนที่การทำนาปรังครับ
ซึ่งสาเหตุที่เลือกปลูกแตงกวาเพราะว่าเป็นพื้นที่ใช้น้ำน้อยดูแลง่าย
อีกทั้งทางภาครัฐก็ได้ประกาศขอความร่วมมือให้งดทำนาปลัง
เพื่อสำรองน้ำไว้ใช้สำหรับอุปโภคและบริโภคด้วยครับ
ซึ่งขณะนี้มีชาวนาในตะบนงิ้วหันมาปลูกแตงกวาเกือบสิบราย
เฉลี่ยแล้วก็รายละ สองถึงสี่ ไร่
สามารถเก็บผลผลิตได้ครับวันละ สองร้อยถึงสี่ร้อย กิโลกรัม
นำไปขายทั้งปลีกและส่ง
โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับแตงกวาจะมีราคาค่อนข้างสูง
โดยราคาขายส่งอยู่ที่กิโลกรัมละ แปด บาท

ทำให้มีรายได้วันละ สามพันถึงห้าพัน บาท
แต่ละปีจะสามารถปลูกได้ถึงสี่ครั้ง
เพราะใช้เวลาปลูกสั้นเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับ
ย้ำนะครับหนึ่งเดือนซึ่งแต่ละครั้งจะเก็บผลผลิตขายได้หลายหมื่นบาทนะครับ
นี่เป็นเรื่องราวดีการปรับปรุงตัวใหม่
เพื่อจะปลูกพืชทดแทนในช่วงที่บอกว่าทำนาปรังไม่ได้

มีแตงกวาแล้วก็ที่นครสวรรค์ที่พูดถึงเรื่องการใช้น้ำหยดที่ปลูกไร่อ้อย

ปรับตัวนะเกษตรกรต้องปรับตัว
รัฐบาลขอความร่วมมือการทำนาปรังตอนนี้น้ำไม่พอ
ในหลายพื้นที่ก็เลยจะต้องปรับปรุงปลูกพืชอื่น